พาไปดูหน่อยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนเลยค่ะ

คือคนก็ไปตี้กันไปปาร์ตี้กันนั่นแหละนะ
ปั้งมันมีกระสุนปริศนามา

แปลว่าอะไรมีเรื่องกันอีกแล้วใช่ไหม
แก๊งวัยรุ่นใช่ไหมมีเรื่องบาดหมางกันใช่ไหม

เหตุการณ์นี้อันนี้ตอนสักประมาณตีสองกว่านะ
ต้องบอกว่าเป็นกระสุนปริศนาจริง

เอ๊ะจากบาน้ำใครอยู่ตรงนั้นน่ะ

นายพงธรสารพัฒน์อายุยี่สิบห้าปี
โดนกระสุนปืนเข้าที่ชายโครงขวา
แล้วพอเจ้าหน้าที่ตำรวจสพพระประแดงได้รับแจ้ง
ว่ามีคนโดนยิงในร้านเหล้า
ซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบหกแถวพระประแดงเนี่ย

นายพงธรส่งโรงพยาบาลบางจาก

เจอเป็นรอยกระสุนปืนหนึ่งจุด

เนี่ยอันนี้คือมาเข้าตรงมาโดนตรงโซฟานะคะ
คือเขาบอกว่าเหมือนกับโดนยิงจากด้านใน

แนววิถีกระสุนมันตรงกับจุดที่นายพงธรคนเจ็บ
แล้วก็เพื่อนนั่งดื่มกันอยู่

ก็มีรอยขาดเพราะว่าโดนกระสุนนี่แหละ

พนักงานเสิร์ฟโอ้โหดูรอยเลือดสิ

ในปามนัทธพัฒน์อายุยี่สิบเอ็ดปี

เขายิงมาเหรอยิงลูกค้าเหรอยิงทำไม

นี่ไงเขาเอาปืนขนาดเก้ามอมอ

ตอนนั้นน่ะผมนั่งอยู่ด้านในเคาน์เตอร์บาร์น้ำ
ปืนเนี่ยผมหยิบขึ้นมาเล่น
แล้วผมจะเอากระสุนออกจากรังเพลิง
จังหวะนั้นคุณตำรวจปืนมันลั่น
หยิบขึ้นมาเล่นตอนทำงานในบาน้ำเนี่ยนะ
ใช่แล้วพอปืนมันลั่น

ไปโดนพงธรคนเจ็บมันนั่งอยู่ตรงกันพอดี

เพราะว่าเป็นวันเกิดของคนในกลุ่มไงคะ
ไม่มีปัญหากับใครในร้านเลยนะ
เพราะว่าเพิ่งเข้ามาที่ร้านเพิ่งนั่ง
เพิ่งตื๊ดไปไม่เท่าไหร่เองอะ

แล้วมีปัญหาอะไรใครในร้านอะ ไม่มี ผมก็เพิ่งมากันเนี่ยกินเหล้าตอนแรกผมนั่งตรงนู้นกันแล้วก็มาเกิดน้องมาจากที่นี่ มีพี่ตรงนี้คนนึง เนี่ยไอ้เนี่ยนั่งตรงนี้ เนี่ย แล้วใครนั่งข้างๆคนเจ็บ
คนเจ็บมันหันหน้าเข้าเคาน์เตอร์

แล้วคุณเอามาเอาปืนมาเล่นแบบนี้

แล้วเอามาเล่นตอนทำงาน
นัทพัฒน์ปาล์มอะนะปาล์มที่เป็นเด็กเสิร์ฟอะ
โดนแล้วนะมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
แล้วเรื่องของการพกพาอาวุธปืนโดยไม่มีเหตุอันควรด้วย
กระทำการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่เดี๋ยวต้องไปดูกล้องวงจรปิดในร้านหน่อยจังหวะช่วงที่เกิดเหตุ
แล้วก็ต้องสอบพนักงานเสิร์ฟคนอื่นในร้านรวมถึงลูกค้าในร้านด้วยนะคะ

มันไม่ใช่มันไม่ใช่ที่ที่จะเอามาเล่นคุณทำงานอยู่คุณเข้ากะอยู่
แล้วอาวุธปืนมันอันตรายพอลั่นมาแล้วมีคนเจ็บแบบไม่รู้อิโหน่อีเหน่